ส่วนเรื่องของดราม่าที่พ่อค้าขายสลากเขาไปเผาสลากที่จังหวัดเลยยังไม่จบนะ

โอ้โหเลื่อนออกสลากมันก็ผลกระทบเยอะ
ที่เขาเครื่องแผงสลากจุดไฟเผาเขาบอกสามแสนบาทอะถูกต้อง
เหมือนจะเป็นสลากของเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
คือหลายคนพูดไงอย่างที่บอกว่าความเห็นแตกออกเป็นสองฝ่ายว่าเออเห็นใจจังเอาอุปกรณ์ทำมาหากินมาเผากันเลยอีกคนนึง
ก็เลยไปถามลูกสาวบอกว่ายืนยันว่าสลากอันนั้นน่ะมันเป็นงวดปัจจุบัน นะแต่ห้ามพ่อไม่ทันก็เลยเกิดเป็นภาพที่เราเห็นไปคือพ่อเนี่ยเอาสลากไปเผาพร้อมกับแผงขายลอตเตอรี่บอกโอ๊ยมันขายไม่ได้มันเหลือเยอะจะเลื่อนทำไมอะไรแบบนี้ เออก็เลยเผาไป นะฮะผู้ที่เผาก็คือนายพรทิพย์ชื่นชมนะฮะเป็นพ่อค้าอืมคือลูกสาวห้ามไม่ทัน อยากรู้อย่าง เดียวเลยเนี่ยใครถ่ายให้สลากกินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดเลยครับ
สลากของตัวเองกว่าสามร้อยใบ
พร้อมกับแผงเพื่อประท้วงรัฐบาล

ไม่มีเงินไปใช้หนี้กู้มาประกอบอาชีพ
ส่วนเงินเยียวยาห้าพันบาทลงทะเบียนก็ไม่ได้
บอกว่าเป็นเกษตรกรมันก็โอ้ยซ้ำเติมไปอีกอะไรอย่างนี้นะฮะ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปปรากฏว่าอย่างที่บอกไปว่ามันมีเสียงวิจารณ์เป็นสองฝ่าย
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเอาของจริงไปเผาหรือเปล่าหรือมันเป็นของเก่าหรือยังไง
มีคนหนึ่งเขาเข้าไปคอมเมนต์ว่าเอ๊ะข้อมันเหมือนแบบโป๊ะแตกเนี่ยฮะ
เผาหวยประชดโป๊ะแตกมีคนตรวจสอบรูปถ่ายเอเห็นมันเป็นงวดของวันที่สิบหกธันวาคมปีหกสองนี่นี่เห็นไหม
เขาวงเอาไว้อย่างนี้คุณผู้ชมเนี่ยมันมีเดือนธันวาคมอยู่ในสลากเนี่ยฮะ
เขาก็เลยแบบเอ๊จับผิดว่ายังไงนะฮะทีนี้นักข่าวเลยโทรไปถาม
ลูกสาวเขาคือคุณสิริวัลเขาบอกว่า คือปฏิเสธไม่อยากให้สัมภาษณ์
แต่ยืนยันว่าสลากที่พ่อเผาเนี่ยเป็นงวดของวันที่หนึ่ง
เมษายนหกสามที่ยังไม่ได้ออกนะแล้วเลื่อนไปเป็นสิบหกพฤษภาคมนะฮะ
ภาพที่ออกมาในโซเชียลน่าจะเป็นเพียงใบปะหน้าที่หลงมาเท่านั้น
นี่เขาก็พิมพ์กลับมาแบบนี้นะฮะเนี่ยหนูไม่อยากออกแล้วล่ะพี่
หนูขอโทษพี่จริงนะคะคือแค่ตอบคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กนะฮะ
แต่ว่ายืนยันว่าเป็นงวดปัจจุบันนะครับ